มีวัตถุประสงค์หลักอยู่ หก หกอย่างด้วยกัน
หกประการด้วยกันนะที่หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จท่านปรารภจะสร้าง

เพื่อเป็นการถวายเป็นพุทธบูชา
ชา ธรรมบูชาสังฆบูชา

บูชาคุณของพระธรรมของพระธรรม
แล้วก็บูชาคุณของพระสงฆ์นะประการหนึ่งนะ
ประการที่สองก็คือเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ในปีนั้นคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะ
และประการต่อมาก็คือเพื่อเป็นการบูชาคุณของพ่อวัดปากน้ำ
หลวงพ่อสดนะประการต่อมานะเพื่อเป็นการเผยแผ่
ชีวประวัติแล้วก็คุณประโยชน์ที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้ทำ นะ
ประการต่อมาก็คือเพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์นะ
ศิลปกรรม สถาปัตยกรรม ศิลปวัตถุทั้งหลาย
ของคนไทยนะของประชาชนคนไทยเนี่ยเอาไว้ให้ลูกหลานได้ดู
แล้วประการสุดท้ายประการที่หกก็คือเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง
ปีพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
นี่นี่หกหกประการด้วยกัน อันนี้เป็นวัตถุประสงค์

เป็นชาวต่างชาติ มีคนจีนก็มีคนฝรั่งก็มี
คนเวียดนามก็มี จีนนี้แม้กระทั่งคณะเป็นทัวร์เลยนะ
มาเป็นทัวร์ก็มีแล้วก็ที่มาบ่อยๆทุกวันก็เป็นฝรั่ง

ก็จะมีหลายคณะอยู่ที่ที่ที่ที่ไกด์เขาพามามามาเที่ยวชมอยู่
ว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะได้อะไรจากพิพิธภัณฑ์นี้กลับไป อะค่ะ อ๋อ
ถ้าเรา อยากจะรู้ นะอยากจะรู้เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นดั้งเดิมของคนเราชาวไทยเนี่ย
บางครั้งนี่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยบางครั้งก็ลืมลืมไปแล้วนะว่า
รากฐานพื้นฐานในการดำรงชีวิตอยู่ในการใช้ชีวิตอยู่ของคนไทยเราแต่โบราณเนี้ย
มันเป็นอย่างไรก็มาดูได้มาศึกษาได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เจดีย์นี้ก็มีอ่า
พระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่อย่างที่บอกแล้วว่าเป็นเจดีย์ทางพระพุทธศาสนา
เพราะฉะนั้นก็จะเรื่องก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ทางพุทธศาสนานี้ซะส่วนมาก
แล้วก็มีประเพณีวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อยากจะมาเที่ยวชมพระมหาเจดีย์ก็อย่าลืมขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุก่อน
นะบริเวณชั้นห้าเพราะว่าถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ
อย่างที่บอกแล้วว่าเป็นหัวใจสำคัญของพระมหาเจดีย์แห่งนี้
เสร็จแล้วก็ค่อยไล่ไล่ลงมาแต่ละชั้นแต่ละชั้นเพื่อมาชม
แต่ถ้าหากว่าจะชม ของใช้พื้นบ้านอะไรวัฒนธรรมพื้นบ้านก็มาที่ชั้นล่างนี้ ที่ชั้นล่างนี้